ก็ยังไม่ได้จบกันดีหรอกสำหรับเรื่องนี้

สำหรับกรณีของนักศึกษาสาวที่โพสต์เฟซบุ๊กร่ายยาวนะคะว่าโดนดาราฟรอยด์นี่นะคะมอมยานั่นเองนะคะนี่เพื่อนในวงการก็ออกมาแสดงความคิดความเห็นกัน
รักคนหนึ่งค่ะอย่างพี่เผือกพงศธรเขาเชื่อว่าหนุ่มฟรอยนัทพงศ์เนี่ยไม่มีทางทำแบบนั้นอย่างแน่นอนค่ะและช่วงนี้ที่ไม่ได้ออกสื่อเนี่ย

แต่รอความจริงชี้ชัดมากกว่านี้ก่อนดีกว่าค่ะ
เอาไปฟังความคิดเห็นของพี่เผือกกันหน่อยจ้า
ส่งไลน์ไปถามว่าแบบโอเคไหม
ก็หวังว่าทุกอย่างมันจะราบลื่นนะอะไรอย่างนี้ครับ
แต่ว่าเรื่องดีเทลเราก็รู้ว่าฟอยคงมีคนถามเยอะแล้วแหละ
เราก็ไม่อยากไปขุดคุยอะไรก็ได้
แต่แบบขอให้มันโอเคนะ
ความจริงเราไม่รู้หรอกเนาะว่ามันเป็นยังไง
แล้วก็ผมเชื่อว่าฟรอยรู้เองอยู่แก่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แล้วก็ยังเชื่อมั่นในตัวของน้องคนนี้เพื่อนคนนี้
ว่าเฮ้ยเห็นมันตลกอย่างนั้นเห็นมันบ้าบ่ออย่างนั้น
มันมีความจริงจังในชีวิตของมันค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ก็เอาว่ารอให้คดีเสร็จสิ้นก่อนละกันนะคะ
แต่ว่าเพื่อนเขาก็ยังเชื่อมั่นในตัวหนุ่มฟรอย
ว่าเพื่อนไม่ได้ทำแบบนั้นอย่างแน่นอนค่ะ